พาไปกินกันให้อิ่มน้ำสำราญมากกว่านี้ก่อนนะคะต่อเนื่องกันเลย
สำหรับใครที่ทานกล้วยทอดแล้วปลาท่องโกแล้วใช่ไหมข้าวเหนียวทุเรียนแล้ว
ไปทานขนมจีนกันบ้างดีกว่าแต่ว่าขนมจีนร้านนี้นะคะ
เป็นขนมจีนน้ำยาทะเล ไม่ได้เป็นน้ำเค็มนะคุณ
มีกั้งเนี่ยตัวใหญ่ปูตัวใหญ่ไม่มีกล้างค่ะมีกั้งมีกั้ง
เออเนี่ยเห็นปูไหมหอยแคลงก็มีนะคะไม่ได้มีแค่ ปลาวาฬโลมา
อะไรแบบนี้ไม่มีไม่มี ครับไม่ทานครับเอาคุณผู้ชมส่งมาบ้านผม
มีปลาวานชุบแป้งทอดใหญ่พอไหมครับ พอค่ะแต่ว่ากระทะทอดปลาวานชุบแป้งทอดมันต้องใหญ่กว่านะคุณ
เออมาดูขนมจีนร้านนี้ชื่อว่าขนมจีนณภูเก็ตนะคะ
แต่ว่าอยู่ที่จังหวัดสุราธานีบนถนนพ่อขุนทะเล
ทางไปศูนย์ฝึกตำรวจภูทรภาคแปดอำเภอเมือง
เจ้าของร้านก็คือนายวสันแววันจิตอายุสามสิบห้าปี
อดีตเขาเป็นวิศวกรไฟฟ้าของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนาน สิบสอง ปีเลยทีเดียว
แล้วก็รู้สึกว่าเบื่อค่ะอยากมีกิจการเป็นของตัวเอง
ก็เลยเริ่มหันไปค้าขายเครื่องประดับอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตก่อน
แต่บอกเลยว่าขายไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็เลยไปปักหลักอยู่ที่สุราธานีแทนนะครับ
เพื่อที่จะเปิดร้านขายขนมจีนเนื่องจากว่าตัวเองเป็นลูกหลานชาวประมง
ก็เลยมีความรู้ความเชี่ยวชาญในเรื่องของการเลือกวัตถุดิบที่จะนำไปทำน้ำยาขนมจีน
ไม่ว่าจะเป็นปูกั้งหอยสดที่ผ่านการคัดสรรมาอย่างดีเลยเพื่อคงคุณภาพของรสชาติ
ที่สำคัญนะคะจังหวัดสุราธานีเขายังเป็นแหล่งรวมวัตถุดิบอาหารทะเลคุณภาพอีกด้วย
ก็คือขนมจีนน้ำยาปูทั่วไปมันมีอยู่แล้วครับทั่วประเทศ
แต่จะให้ได้วัตถุดิบเหมือนของผมนี่ก็คือน่าจะหายาก
แล้วก็เน้นเป็นเอกลักษณ์ก็คือภูเก็ตแท้ๆครับ
ต้องมีสับปะรดภูเก็ต ปลาปลาชิงชั่งของทางภู
ถือว่าเป็นครั้งแรกผมเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ยน้ำยากั้ง
ใช่ ขนมจีนน้ำยากั้งน้ำยาหอยแครงแบบเน้นๆสดๆเลยนะคะ ยังมีอีกหลากหลายเมนูที่เราเห็นกันเมื่อสักครู่นี้นะตัวใหญ่ๆแบบนี้เนี่ยครับ
ร้านขนมจีนณภูเก็ตนี้นะคะอยู่ที่จังหวัดสุราชย้ำอีกทีนะ
เปิดได้ประมาณหนึ่งสัปดาห์เท่านั้นแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยมีลูกค้าเดินทางไปอุดหนุนกันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
แล้วนอกจากขนมจีนน้ำยากั้งน้ำยาหอยแครงน้ำยาปูแล้วนะคะ
ยังมีเมนูพิเศษก็คือน้ำยาปูดำแล้วก็น้ำยาแกงไข่ปู
อันนี้เด็ดไข่ปูโอ้มันเนอะ
ตักขึ้นมาราดบนขนมจีนแล้วก็มีผักโรยลงไปนะ
นี่แหละค่ะนี่เป็นปลาชิงช้างที่คุณพี่เจ้าของร้านบอกนะคะ
แล้วเนี่ยผักสดก็มีให้เลือกทานกันแบบไม่อั้นเลยจุใจทานได้เท่าไหร่ก็ทานไปดูกั้งสิ
โอ้ตัวโตมากสดเลยนะ หิวแล้วเนี่ย
ไปสุราชกันป่ะคุณ หิวมากอะแถวนี้ไม่มีขายนะ
เอออยากไปต้องไปสุราชเลย จริงนะ